จริงต้องการที่จะบอกทุกคนให้อย่างชัดเจนนะคะ
ก็คือ ทุกคนที่ทำงานอยู่ในสภา
สิ่งที่เรามีปัญหาตอนนี้ก็คือเรามีปัญหากับที่มาของสวสองร้อยห้าสิบคน
ที่มาทำตัวเป็นก้างขวางไม่ให้เราแก้รัฐมนูล
เพราะจริงสวที่บอกว่าตัวเองเป็นกลุ่มอิสระออกมาเนี่ย
เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขายอมให้ไม่ได้ที่จะมีการตั้งสอสรเพื่อร่างรัฐมนุนใหม่
ซึ่งตรงนี้มันเลยเห็นชัดเจนค่ะว่าพวกเขาไม่มีความเป็นประชาธิปไตย
พวกเขาเป็นตัวขัดขวางประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราถึงต้องให้คนที่มีมี agenda ว่า
ก็ต้องการที่จะขัดขวางประชาธิปไตยมาทำงาน แล้วก็กินภาษีของเรา
แล้วก็ใช้อำนาจเกินขอบเขตของเราซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เรามีปัญหาค่ะ
เราเลยต้องการที่จะให้คนที่อยู่ในสภาค่ะผลักดัน
ผลักดันให้เอามาตรา สองหกเก้า ถึง สองเจ็ดสอง ออก ก็คือเอาที่มาของสวสองร้อยสิบคนนี้ออกไปเลย
แล้วจะกลับไปใช้การสัญหาตาม ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดการสัญหาสวตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดที่มีสองร้อยคน
นั่นก็ยังพอเป็นไปได้ก่อนค่ะ
คือที่ที่มายพูดค่ะคุณผู้ชมคือที่เราพูดถึงสวนะ
ตอนนี้เราอยากให้แก้ปิดเบอร์มาอยู่ในบทเฉพาะการ
มันกำหนดไว้ไม่ได้ปกตินะคะปกติคือมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดที่ว่านะคะ
ขอสุดท้ายขอสั้นจริงเวลาหมดแล้วขออภัยเวลารายการถัดไปด้วยค่ะ
สคือเอาตรงไปตรงมาคือไม่ว่ายติยื่นเข้าไปยังไง

ปิดสวิตช์คืออย่างนี้ฮะวันต้องต้องคุยคือจะคุยอะไรก็แล้วแต่ต้องยึดกฎหมายเป็นหลัก
แล้วก็ยึดข้อบังคับสภาเป็นหลัก
คือตอนนี้เนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยกันยาเนี่ยเราจะมีการพิจารณาตัว ร่างรัฐธรรมนูญเป็นยติของรัฐสภาซึ่งมีทั้งสสและสว
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะไป พิจารณายติเนี่ยเราต้องต้องได้ตามรัฐธรรมนูญก่อนก็คือ สองห้าหก
ว่าถ้าเราจะโหวตให้ยติไหนเนี่ยหรือร่างไหนเนี่ยผ่านเนี่ยก็ต้องได้ได้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
แล้วในเสียงในนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นหนึ่งในสามของสวด้วยนะครับ
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องไปสะดอกกุญแจอันนี้ให้ได้ก่อน
แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังไม่พอนะในวาระที่สามเรายังต้องได้เสียงของฝ่ายค้านเนี่ย นะอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น ส่วนที่เราจะต้องล้างมาตราสองห้าหกออกไปก่อน
ก็เลยอยากจะให้ น้องฟอร์ดและน้องมายเนี่ยที่อยากจะแก้เนี่ยให้ให้อดทนนิดนึงเราต้องไปเป็น step step